และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของย่าเข็มจากจังหวัดรบบุรีนะครับ
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฝากไว้ที่หลานนะคุณย่านะ
แต่ต้องช่วยกันนะครับทำให้สุดความสามารถนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญย่าเข็มมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เอาละวันนี้ย่าทำให้เต็มที่นะครับ

ย่าเข็มต้องเลือกก่อนว่าจะตอบเรื่องไหน จ้ะ
เอาเรื่องที่ย่ามั่นใจเลยว่าเรื่องนี้ฉันตอบได้
แล้วย่าอย่าลืมนะว่าต้องเผื่อเรื่องที่เหลือไว้ให้กับหลานด้วยนะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งผักสด
เรื่องที่สองจังหวัดลบบุรี
เรื่องที่สามฟุตบอล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสมาชิกในครอบครัว

ของย่าเข็มเลือกเรื่องผักสดครับ

แล้วก็มีใบมะกรูดนะจ๊ะ

จ๋า เห็นบอกว่า ย่าเนี่ยจัดชุดเครื่องต้มยำทำเป็นกำกำไปด้วยเหรอฮะ จ๋า จ้าบางทีก็ทำ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็ขา

หนึ่งกรัมอะย่าไหนลองลองกำตัวอย่างให้ผมดูหน่อยสิครับ

นี้นะครับแล้วก็จะมัดมาเป็นหนึ่งกรัมนะ

แต่อาจจะหลายชุดหน่อยตามที่เรากำหนดเอาไว้

ปลาร้าตำก็ยังสามคนสี่คนอยู่

ถ้าพร้อมแล้วฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะครับ

จัดชุดเครื่องต้มยำจำนวนห้าสิบชุดภายในเวลาสามนาที
ฉันทำขาตะไข้น่ะมานานแล้วจ้ะ

นาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับข้อแรกถือว่าผ่านนะ
เลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องมิ้นจ้ะ น้องมิ้นและจะเลือกเรื่องไหนให้น้องมิ้นที่เหลือนะมีจังหวัดลพบุรีเรื่องฟุตบอลเรื่องบ้านของเราเรื่องสมาชิกในครอบครัว จะให้โอ้ก็จังหวัดลพบุรีนะจ๊ะ
เรื่องนี้นะ ทำไมเลือกจังหวัดลพบุรีให้น้องมิ้น ให้น้องมิ้น ก็มันโตกว่าเขาจ้ะก็คงความรู้มันก็จะดีกว่าน้อง ขอให้โชคดีนะครับเชิญน้อง
มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ อยู่จังหวัดลบบุรีมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่เกิดค่ะ อำเภอชัยบาดาลค่ะ เกิดอำเภออะไรครับลูก จริง
แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้อำเภอชัยบาดาน

จังหวัดอื่นมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นคำถามไม่ได้ไปไหน
นี่แหละ ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปกว้างในจังหวัดเอาแค่อำเภอของเราพร้อมไหมครับน้องมิ้น ถ้าพร้อมแล้ว คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมค่ะ อำเภอชัยบาดาล ไม่เคยอยู่ในความปกครอง
ของจังหวัดใดมาก่อน ตัวเลือกที่หนึ่ง จังหวัดชัยนาธ

สระบุรี ตัวเลือกที่สามจังหวัดเพชรชบูรณ์ตัว

นครราชศรีมา ก่อนมารายการหนูศึกษาจังหวัดลพบุรีประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
แล้วรู้สึกว่าน่าจะมีโอกาสทำได้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะจังหวัดชัยนาทจ้ะ ตัวเลือกไหนครับ ตัวเลือกที่หนึ่งจังหวัดชัยนาทครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ลูกนะมิ้นเอาละสองข้อ

ใจเราไหมคะ เอาละครับลูกอยู่บ้านนี้มากี่ปีแล้วคะ ตรงค่ะ อยู่มาได้ สิบสามปีแล้วค่ะ
สิบสามปีบ้านของเราเนี่ยเป็นร้านขายของด้วยเหรอใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูก เดี๋ยวนี้ยังขายอยู่ไหมคะ ใช่ ยังขายอยู่ค่ะ
จริงแล้วคุณย่าเชื่อเรื่องโชคลางไหมโชคลาภเชื่อค่ะ
และเห็นบอกว่าที่บ้านเนี่ยนะเชื่อในเรื่องของเรื่องโชคลาภนะครับ
แล้วก็มีการแขวนป้ายให้ค้าขายดีด้วยเหรอลูก เหรอ มีค่ะ
เป็นคนเอาป้ายนี้มาแขวนใช่ไหมหนูเป็นคนแขวนเองค่ะ
สมาธิดีดีนะคะมายมายเป็นคนเอาป้ายเนี้ยนะครับ
รูปภาพนี้ไปแขวนเองด้วยนะครับเอาละลูกคำถามอยู่ตรงบริเวณนี้แหละ
พร้อมไหมมาย ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมค่ะ
ข้อความที่หายไปบนป้ายนี้ คือข้อความอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ค้าขายก้าวหน้า
ตัวเลือกที่สองค้าขาย
ร่ำรวย ตัวเลือกที่สามค้าขายรุ่งเรือง
ตัวเลือกที่สี่ค้าขายมั่งคั่ง
ป้ายนี้อยู่มาสามสี่ปีแล้วค่ะติดอยู่ตรงคานประตูหน้าบ้าน
หนูเห็นทุกวันเลยค่ะ ขอเลือกเป็น ข้อที่สองค่ะ
ค้าขายร่ำรวยค่ะ ตัวเลือกที่สองค้าขายร่ำรวยครับ

ยังไม่พลาดเลยนะลูกหนึ่งแสนบาทและเหลือเพียงอีกข้อเดียวเท่านั้นน้องเป่า
ถ้าไม่พลาดอีกก็หนึ่งล้านบาทอีกเช่นกัน เหลือเพียงคนเดียวแล้วนะลูก
เหลือน้องเปล่าแล้วมายจะเลือกเรื่องไหนให้น้องขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องฟุตบอล
เรื่องสมาชิกในครอบครัว เรื่องสมาชิกในครอบครัวค่ะ
สมาชิกในครอบครัวนะขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องเป่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในครอบครัวนี้สนิทกับใครมากที่สุดครับลูก พี่มาย นะครับ พี่มายครับ
แล้วกับย่าล่ะ เห็นบอกว่าเดี๋ยวหอมเดี๋ยวกอดอยู่เรื่อยเลยเหรอลูกเหรอ? สนิทครับ
ครับ เสื้อตัวโปรดของคุณยายคือสีอะไร
ยายชอบใส่เสื้ออะไร ชอบใส่เสื้อสีแดงครับ
เคยเห็นบัตรประจำตัวประชาชนของคุณยายเข็มไหมลูก เคยครับ
เหรอลูกเหรอครับใครเป็นคนเก็บไว้ครับยายครับ
เอาละเรื่องนี้นะลูกเรื่องบัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละ ครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมครับ
ในบัตรประจำตัวประชาชนของคุณยายเข็มยายเข็มใส่เสื้อข้างในสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีขาวตัวเลือกที่สองสีแดง
ตัวเลือกที่สามสีชมพูตัวเลือกที่สี่สีฟ้า
ผมเห็น
ผมเห็นบัตรประชาชนยายสามสี่เดือนที่แล้วผมจำได้ว่า รูปบัตรประชาชนของยายสวยมากเลยครับ
พร้อมไหมครับลูก ถ้าพร้อมแล้วน้องเปล่าเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ พร้อมครับ
ข้อสี่ครับสีฟ้า ตัวเลือกที่สี่สีฟ้าครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
สี่ข้อหมดไปแล้วนะครับมาเอาใจช่วยและเชียร์ครอบครัวของคุณย่าเข็มจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือจัดชุดเครื่องต้มยำนะฮะ
จำนวนห้าสิบชุดภายในเวลาสามนาที ได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ครอบครัวของย่าเข็มจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร